อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่โลกโซเชียลนำมาเผยแพร่กันนะคะ

ไปถึงกับชนป้ายของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง

ฟ้าเสยเออนะคะ

ติเหตุช่วงเช้าเมื่อวานนะคะบนถนนราชพฤกษ์รัตนาธิเบศรอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ฝนตกถนนลื่นทำให้รถกระบะสี่ประตูยี่ห้อฟอร์ดสีแดง
ขับมาจากเลนกลางด้วยความเร็วก่อนเปลี่ยนเข้าเลนคู่ขนานเนี่ย
เกิดหมุนสไลด์ไปตามถนนนะคะ กระแทกเข้ากับป้ายชื่อหมู่บ้านพังเสียหายค่ะ
คนขับรถเนี่ยคือนายอนุชาศรีสุวรรณอายุ ยี่สิบสอง ปี
แล้วก็นางสาวพรพันธ์งามเจริญสมพรอายุ ยี่สิบ ปี
ซึ่งแฟนสาวในชุดนักศึกษานะคะก็ได้รับบาดเจ็บที่หลังค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าทั้งสองคนนะคะ
ดูสิ ขึ้นไปอยู่ขนาดนั้นเลย
อย่างเมื่อกี้เห็นแล้วว่าสไลด์ด้านข้างแล้วก็เหินขึ้นไปเลย
โอ้โหนี่ก็ถึงขั้นเป็นภาพขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะ
เช้าวันนี้ภาพนี้ค่ะ แต่เมื่อวานอยู่ๆฝนก็ตกจริงเฟื่องไปแถวนั้นพอดีนะคะไปงานแต่งงานก็
จะบอกว่าที่เป็นกิมมิคที่เขาแชร์กันเพราะว่าคุณลองสังเกตป้ายดีๆสิ ค่ะ
ป้ายเขียนว่าเหล็กถูกแล้วก็ข้างล่างเขียนว่าขายถูกติดต่อเบอร์นี้
แล้วเหมือนเป็นรถโชว์อยู่อะคือมันเป็นรถคาอยู่นะแล้วก็เป็นสภาพแบบก็พังแล้วนะคะ

ขายถูก คนก็เลยเอาไปแชร์กันเป็นกิมมิกเล็กน้อยเหมือนกัน

เปล่าเลยค่ะอุบัติเหตุนะคะ นะคะ
ซึ่งนายสัญญามียิ่งอายุ สี่สิบ ปีนะคะ หัวหน้ารปภหมู่บ้านก็เปิดเผยว่า
ขณะเข้าเวรอยู่ในป้อมยามก็ได้ยินเสียงดังโครมหน้าหมู่บ้าน
ก็เลยรีบวิ่งออกมาดูค่ะพบรถกระบะพุ่งชนแผ่นปูนป้ายชื่อหมู่บ้าน
สภาพล้อหน้าล้อหลังด้านขวาหลุดกระเด็นจากตัวรถตกอยู่บนฟุตปาด
ซึ่งตำรวจก็ได้ตรวจสอบเบื้องต้นเพราะว่ารถกระบะไม่ได้ทำประกันภัยไว้
แต่ก็รับปากว่ายินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ